เป็นเรื่องราวของนักบิดบนท้องถนน

บิดบิดไปบิดมาพระเดินมาหา

ระหว่างที่รถติดไฟแดงอยู่

ชายคนที่กำลังเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังค่ะ

แล้วก็ขี่รถออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ

ก็สู้รถพระธรรมอัตมาไม่ได้หรอกโยม

มีผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า เจ็ดแสนครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสอบถามไปยัง
ช่างเอ๋สแกงามเจ้าของคลิป

แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม

ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์ตามชายคนนี้

แล้วก็เห็นพฤติกรรมขี่รถแปลกค่ะ

ขี่รถไปหรือว่าบิดคันเร่ง

ไฟแดงที่บริเวณถนนสระบุรี
หล่มศักดิ์แยกกองพลทหารม้า

ก็เห็นพระรูปนี้เดินไปบอกให้ชายคนนี้

ออกไปเลย ส่วนประโยคที่

บอกว่าคำพูดที่แชร์ในเน็ตเนี่ย
ไม่ใช่คำพูดของพระรูปนี้
แต่ว่าเป็นแคปชั่นที่ทาง
เพจเอาไปเขียนเองอีกทีหนึ่ง

จริง ใช่ค่ะ ปัดมือหนี
ไม่แม้กระทั่งหันไปยกมือไหว้ท่านนะ

วัยรุ่นสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้าวัดบ่อยเนอะ